เด็กเส้นอย่างเราจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตร
เขาบอกว่าที่นี่เป็นสูตรเด็ดแต่ได้สูตรเด็ดมาจากไหนไปถามเขาดีกว่า
นี่เลยพาคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวผี
บอกบอกบอก ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตร เฮ้ย
หรือว่าบึงสีไฟพิจิตรที่เราคุ้นเคยกันดีแค่ฟังชื่อร้านก็ขนลุกแล้วอะคุณผู้ชม
แต่ถ้าคุณผู้ชมได้รู้ที่มาที่ไปของสูตรนะบอกเลยว่าคุณจะตะลึงแล้วก็ขนลุกยิ่งขึ้นไปอีก
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณพี่สมพรพุทธรงร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกเนี่ยเป็นร้านที่เปิดมานานสามปีแล้วค่ะ
แล้วได้สูตรเด็ดมาจากไหนฟังดีนะคุณผู้ชม สูตรเด็ดของคุณพี่เขามาจาก ผีบอก จาก

ผีมาเข้าฝันบอกสูตร คนลุกไหม แล้วเป็นสูตรเด็ดที่มาจากผีมาเข้าฝัน
แล้วผีก็มาเข้าฝันมาบอกสูตรแล้วสูตรนี้ผีก็มาบอก

เนี่ยแต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณคุณพี่สมพรยังบอกอีกว่าหลังจากได้สูตรมาแล้วเนี่ย
เอามาผสานกันนะไม่ได้มาผีบอกอย่างเดียว
เอามาปรุงเอามาผสมผสานกับเคล็ดลับการทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารอื่นที่มาจากผู้เท่าผู้แก่ด้วย
เขามีสูตรเด็ดของเขาอยู่แล้วลูกค้าหลายคนก็ติดใจในรสชาตินะคะ

คุณผู้ชมที่ร้านนี้เขาจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบทั้งเป็นแบบต้มจืดกับต้มยำแบบน้ำแล้วก็แบบแห้ง
แล้วก็ยังมีก๋วยจั๊บที่เป็นก๋วยจับรสเด็ดแบบนี้ด้วย
ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะถึงแม้ว่าเป็นสูตรผีบอกแต่ราคาเนี่ยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเริ่มต้น

โอ้โหผมกากหมูเจียวนี่ผมชอบมาก
คุณดูสิใครอยากไปทานบอกพี่กัดเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกหน้าสวนสมเด็จพระศรีนครินพิจิตรหรือว่าบึงสีไฟนะคะ
จองสอบถามสั่งเพิ่มเติมยังไงก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ให้ไปเลยสองเบอร์
ด้านล่างนี้เขาเปิดขายตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายโมงครึ่ง
เปิดทุกวันยกเว้นยกเว้นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นแหละ

เออบอกแค่นี้แหละว่าวันออกก็เปิดไทยรัฐทีวีอยู่บ้านเอาไม่ต้องออกไปไหนนะคะ
เอาไปอิ่มอร่อยกันให้เต็มที่แต่ยังไงก็ดูวันเวลาให้ดีแล้วกันเดี๋ยวจะไม่ได้กิน